คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้มันน่าตกใจค่ะเพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในโรงเรียน
โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดบุรีรำนะคะมีผู้ชายคนนึงเข้าไปหาลูกสาว
ตอนแรกคุณครูก็ไม่ได้ว่าอะไรก็เห็นว่าเป็นพ่อลูกกัน
ตอนแรกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอะค่ะหาลูกสาวด้วยสักพักหนึ่งลูกสาวแปดขวบนะคะ
อยู่ดีก็ร้องไห้โฮขึ้นมาพี่อุ๋ยแล้วกอดลูกร้องไห้ฟูมฟายเหมือนเหมือนคลุ้มคลั่งเลยอะ
คุณครูเห็นท่าไม่ดีรีบพานักเรียนในห้องคนอื่นนะคะออกมา
รีบแจ้งตำรวจไปดูจังหวะที่ตำรวจไประงับเหตุนะคะ นี่นี่อยู่นี่เก็บแล้วเก็บแล้ว รู้แล้วมันต้องลั่นไกลรู้แล้ว
ไม่ที่ขึ้นฟ้าเมื่อกี้นะ เราเข้าชาร์จ นะครับที่เข้าชาร์จ ไอ้กล้องไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออมึงมึงรักลูก คุยโทรศัพท์อยู่
นี่ค่ะตำรวจสพนังรองไประงับเหตุนะคะควบคุมตัวผู้ชายคนนี้
ในห้องเรียนของนักเรียนนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นห้องเรียนชั้นป๒
โรงเรียนแห่งหนึ่งที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำ

ผู้ชายคนนี้ร้องไห้ฟูมฟายร้องไห้แบบคลุ้มคลั่งเลยนะคะ
แล้วก็กอดลูกสาวตัวเองตลอดเวลา
ลูกสาวเพิ่งแปดขวบขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะ

ตำรวจไปชาร์จตัวแยกลูกออกมา
เพราะเกรงว่าลูกสาวจะได้รับอันตราย
สำคัญคือไม่ใช่แค่ร้องไห้ฟูมฟาย
คุณพ่อคนนี้มีปืนด้วย
ปืนไทยประดิษฐ์บรรจุกระสุนจุดสามแปดอยู่หนึ่งกระบอก

แล้วพอค้นตัวมีกระสุนปืนจุดสามแปดอีกนัดหนึ่ง

คุณพ่อที่เข้าไปหาลูกแล้วกอดลูกร้องไห้แถมพกปืน
ชื่อว่านายธวัชชัยหรือในกล้องอายุสามสิบห้าปีค่ะ
คุณครูให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ
คุณครูก็ต้องบอกว่าน่าชื่นชมนะคะ
ไหวพลิบดีคุณครูรู้สึกผิดสังเกต
รีบพานักเรียนออกไปแล้วก็แจ้งตำรวจ
คุณครูบอกว่ามีผู้ชายสองคน
มาบอกรอปภว่าเนี่ยเขาจะมาหาลูกสาว
พอตรวจสอบผู้ชายคนนี้เป็นคุณพ่อของเด็กจริง
คือผู้ชายมากับสองคนคนหนึ่งรอปภคนหนึ่งคุณพ่อนะคะ
เดินมาหาคุณครูบอกเนี่ยพ่อจะมาหาลูก
ครูก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเข้าไปได้
พ่อเนี่ยถือพิซซ่า ไปนั่งกินกับลูกสาวช่วงพักเที่ยงพอดีอะค่ะ
คุยได้แป๊บเดียวคุณพ่อคือร้องไห้โฮ
กอดลูกสาวแน่นร้องฟูมฟายเสียงดังเหมือนคลุ้มคลั่ง
ครูเริ่มผิดสังเกตเห็นท่าไม่ดีพาเด็กคนอื่นออกจากห้อง
คุณครูบอกว่าที่โรงเรียนซักซ้อมแผนเผชิญเหตุกันเอาไว้แล้วนะคะ
รีบแจ้งตำรวจตำรวจมาไวมากคุณผู้ชมห้านาทีก็มาถึงแล้วค่ะ
คุณพ่อเริ่มร้องไห้ แล้วก็พอเริ่มมีอาการเริ่มรุนแรง
คุณครูประจำชั้นก็เลยให้เด็กที่อยู่ในห้องเนี่ยทยอยออกจากห้อง
แล้วคุณพ่อเขาก็ มีอาการที่ค่อนข้างจะ ร้องไห้หนัก
แล้วก็ แสดงอาการที่ที่เราก็ตกใจเหมือนกัน
ตอนนั้นน้องก็ตกใจครับเพราะว่า คือเขาก็ร้องแล้วก็ดิ้นด้วยพร้อมที่จะหลุด
แต่ด้วยความว่าก็คุณครูได้ได้ปลอบ แล้วก็ได้บอกให้น้องใจเย็นๆ
คุยกับคุณพ่อรักคุณพ่อไหมน้องเขาก็บอกว่ารักพ่ออะไร
คุณผู้ชมคะตัวในกล้องคนนี้ถูกควบคุมตัวไปที่สพนังรอง
เพื่อให้สงบสติอารมณ์นะคะแต่เขายังร้องไห้ตลอดเวลา
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะร้องไห้ตลอดจริง
ตำรวจไปคุยด้วยก็ร้องไห้ยิ่งคุยยิ่งร้องไห้
คุยไปคุยมาถามไปถามมาร้องไห้เสียงดังกว่าเดิมอีกอะค่ะ
จับใจความได้ว่าเขาเสียใจที่ภรรยาอยู่กินกันมาสิบเอ็ดปีบอกเลิก
แยกกันอยู่ประมาณหกเดือนกว่าตัวในกล้องไปเช่าบ้านอยู่แต่คิดถึงภรรยามาก
พยายามตามง้อหลายครั้งภรรยาปฏิเสธตลอดเลยเครียด
ตั้งใจจะมาระบายความในใจกับลูกสาว
แต่ลูกสาวเพิ่งแปดขวบเองอะค่ะ
คือตัวในกล้องบอกว่าไม่ได้จะทำร้ายใครไม่ได้จะทำร้ายลูก
อยากจะให้ภรรยากลับไปอยู่ด้วย ก็เลยมาร้องไห้กับลูกสาว
แล้วในกล้องเนี่ยค่ะตำรวจสังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมที่มือมีแผล
กล้องบอกว่าอ๋อแผลอันนี้เหรอเมื่อวานทะเลาะกับภรรยา
คือหาว่าเขาตบหน้า ก็เลยยิงปืนใส่มือตัวเอง เพื่อลงโทษตัวเอง
แล้วทำอย่างนั้นทำไม ใช้อาวุธปืนยิงมือตัวเอง เพราะว่าเขาบอกว่าเองครับ เอาเกินไปแล้วไหม อ่า โอเคเอาแค่นี้ก่อน แล้วก็ว่า รักเมียกับลูกเนาะ ผมอยากทำให้เขาครับ ผมอยากทำให้เขาหมดทุกอย่างเลยครับเองครับ ฮะ

เนี่ยค่ะคือ ให้ข้อมูลอะไรพูดอะไรแบบร้องไห้ไปตลอดเลยอะ
อยากฟังข้อมูลทางฝั่งอดีตภรรยาของในกล้องไหมคะ
ทีมข่าวของเราไปคุยมาด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
นางสาววันเธอบอกว่าโอ้โหจะไม่เลิกได้ยังไงอะ
ในกล้องคนนี้เมาตลอดเลยเมาเหล้าทีไรทำร้ายร่างกายเธอตลอด
พยายามจะเตือนหลายครั้งแล้วแต่ก็ไม่ฟัง
เลยตัดสินใจว่าเลิกดีกว่า ไม่คืนดีด้วยไม่เอาแล้วเข็ดแล้ว
วันก่อนถือปืนปากกามาขู่เธอ
แล้วเนี่ย บอกว่าเนี่ยปืนมันลั่นใส่มือตัวเองจนได้รับบาดเจ็บ
แต่เมื่อกี้เด็กกล้องบอกว่ายิงปืนใส่มือตัวเองใช่ไหม
ลงโทษ ทำโทษตัวเอง ลงโทษตัวเอง
แต่ภรรยาบอกไม่ใช่ถือปืนปากกามาขู่เธอ
เอาเหรอ แล้วปืนมันลั่นใส่มือตัวเอง
อยากจะง้อเธอแต่เอาปืนปากกามาด้วย
บอกโอ้โหพฤติกรรมแบบนี้ไม่เอาแล้ว
ยังไงก็เลิกไม่มีทางกลับไปคืนดีค่ะ
จะเป็นมาขอตังค์แล้วแบบเราไม่ได้ให้มากกว่า ใช่ มาขอตังค์แล้วเราไม่ให้เพราะเขาไม่ได้ทำงาน ใช่ค่ะไม่ได้ทำงานเลย เขาก็อยู่ห้องเช่าแต่ว่าช่วงหลังๆที่ว่าเลิกกันเนี่ยเขาก็เช่าห้องอยู่ของเขาต่างหากหนูไม่ได้เป็นคนไปขอหย่าหนูบอกเลิกเขาเฉยๆนี่แหละ ใช่เอืม ก็คือไม่ได้ทำงานเลย อืม พราะเราก็แยกกันอยู่กันตั้งนานแล้วเนาะห้าหกเดือนแล้วอะ
แล้วเขาก็มาขอคืนดีแล้วซึ่งเราจะไปคืนดีเพราะอะไรอะ

ใช่ตีในโบสเลย ผู้โดยสารยืนเต็มอะโอ้พี่ให้โอกาสมาสิบเอ็ดปีแล้วนะ อยู่ด้วยกันมาสิบเอ็ดปีแล้วนะให้โอกาสตลอดเลย อืม
หนูบอกว่าถ้าเกิดทำร้ายหนูอีกครั้งหนึ่งก็คือไม่อยู่เมื่อคืนก่อนมันเพิ่งเอาปืน
ไปขู่หนูเอง ใช่ กระบอกเดียวนี้เลย แล้วที่ เหรอ กระบอกเดียวนี้เลยปะ
มือมือมือเขาเป็นแผลแล้วก็ปืนมันลั่นใส่เพราะพี่โทรหาหนึ่งเก้าหนึ่งแล้วมันถอยออกมาไงมันก็ ปืนมันโดนกระโปรงรถ

บอกว่าแค่อยากจะไปร้องไห้

สงสัยว่าในกล้องตั้งใจจะจับลูกสาวออกจากโรงเรียน
เพื่อเป็นตัวประกันให้เธอกลับไปคืนดีด้วยมากกว่า
ตำรวจสพนางรองค่ะ
ผู้กำกับการสพนังรองบอกเลยว่าต้องชื่นชมคุณครูที่โรงเรียนนะคะ
เหตุการณ์นี้คุณครูทำงานได้อย่างรวดเร็ว
ประสานตำรวจไประงับเหตุได้อย่างรวดเร็ว
ไม่ได้มีเหตุการณ์ร้ายแรงอะไรเกิดขึ้น
ซึ่งเหตุการณ์นี้มันเป็นปัญหาครอบครัวค่ะ
ผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่านี่โชคดีจริง
ครูประจำชั้นเขาสังเกตเห็นว่าสถานการณ์มันไม่ดี
พาเด็กที่อยู่ในห้องค่ะ
ค่อยออกไปนะคะออกไปทางห้องข้างไปอยู่ในที่ปลอดภัย
เด็กคนอื่นก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีไม่แตกตื่นเลย

ตำรวจก็มาได้รวดเร็วควบคุมสถานการณ์ได้รวดเร็วมาก
คือทางโรงเรียนเขาซ้อมกันเอาไว้อยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
หนีซ่อนสู้คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมที่เราเคยเล่าให้ฟัง
หลายโรงเรียนเขาก็ซ้อมซ้อมเหตุกันแบบนี้ค่ะ
เหตุการณ์นี้มันก็เลยไม่มีความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นมาก
คุณครูก็นั่งอยู่ด้วยพอสักพักหนึ่งก็ได้ยินเสียงลูกร้อง

ก็คุณคุณครูก็เลยเห็นว่า เริ่ม เริ่มไม่มั่นใจในความปลอดภัยอะค่ะ
ครูก็รีบบอกเพื่อนห้องข้าง
เด็กๆไม่แตกตื่นค่ะเพราะว่า เด็กๆเขาเราบอกเด็กๆว่าเราจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมที่อาคารอเนกประสงค์
แล้วเราก็ย้ายเด็กไป อย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ให้เด็กเขาได้ เขาเขาตื่นตระหนกอะค่ะ
เขาใช้ชื่อเฟซบุ๊คว่ากู้ชีพนางรองนะคะเก้าธันวาคมโพสต์ปืนเฉยเลย
เดี๋ยวนี้เขาโพสต์ภาพปืนลงเฟซบุ๊กกันนะคะเนี่ยปืนไทยประดิษฐ์
แล้วมีข้อความบอกว่ามึงจำได้ไหมในวันนั้นที่เจอกู
วันนั้นกูสั่งสอนมึงกูบอกมึงให้เลิกกับเมียกูใช่ไหมมึงไม่เลิก
กูกลับจากมุกดาหารก่อนในเมื่อมึงไม่เลิกมึงก็ตายไปเลย

โพสต์ภาพตัวเองโพสต์ภาพตอนอยู่กับลูกสาว
มีการพิมพ์ข้อความเอาไว้ว่ากูลูกผู้ชายพอแต่เจอแบบนี้
มึงบอกกูไม่ต้องด่ากูไม่รู้มึงอยู่ไหน
กูจะบอกให้คนอย่างกูนะถ้าได้อาฆาตใครแล้วเนี่ยยากที่จะหนี
มึงจะตายด้วยเงื้อมือกูแน่โอ้ไม่รู้พูดถึงใคร

กล้ามากนะที่มาเอาเมียกูไปอะไรสักอย่างประมาณแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

แล้วมีโพสต์ในลักษณะที่ว่าถ้าเมียไม่ตายด้วยมือตัวเองก็ต้องตายด้วยมือเพื่อนนะคะ
แล้วบอกไม่เคยขู่ด้วย นรกมีจริงอะไรแบบเนี้ย
แต่ละโพสต์ของเขาก็น่ากลัวนะคุณผู้ชมนะ

แต่ตอนที่ในกล้องผู้ก่อเหตุร้องไห้อยู่ที่โรงพักค่ะ
เขาอ้างว่าเมื่อวาน ตัวภรรยาไปแจ้งความกับตำรวจ
ให้ลงบันทึกประจำวันว่าขอหย่า
ไอ้ประเด็นนี้แหละในกล้องก็เลยไม่พอใจ
ไม่อยากหย่าเพราะว่ารักภรรยามากอยากใช้ชีวิตอยู่กับภรรยาต่อ
ทีมข่าวไปที่บ้านของอดีตภรรยาในกล้องนะคะ
บ้านหนองงูเหลือมที่ตำบลนางรองไม่ได้เจอเธอนะคะ
เจอแต่ญาตินะคะญาติของเธอบอกว่ากล้องนิสัยไม่ดีเลย
ก้าวร้าวมาก พูดจาโอ้อวด
ไม่มีใครอยากคุยด้วยไม่รู้หรอกว่าเขาทะเลาะอะไรกัน
ส่วนใหญ่ในกล้องไปเช่าบ้านอยู่ในตัวเมืองนางรอง
ญาติไม่รู้ว่ามีปืนแต่หลานชายเคยเล่าให้ฟังว่าถูกในกล้อง
ใช้ปืนยิง ขู่ แต่ไม่รู้ สาเหตุว่ายิงขู่เรื่องอะไรคุยแล้ว ไม่ทำอะ แม่ ชอบคนคุย แล้วทำ
คุณผู้ชมคะในกล้องคนนี้ก็เลยโดนแจ้งข้อหาหลายอย่างนะคะ
เรื่องของการครอบครองปืนและเครื่องกระสุนปืน
เรื่องของการพาปืนและเครื่องกระสุนปืน
เรื่องของการพาปืนไปในสถานที่ราชการด้วยไปที่โรงเรียนนะคะ
และเรื่องของเสพยาเสพติดด้วยค่ะ

นี่ไงมันมียาเสพติดเข้ามาเกี่ยวด้วยค่ะ